สิบสามชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วนะครับ
หลังจากที่ไปขอบคุณชาวโลกที่ช่วยเหลือจนออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายของไทยมาได้นะครับ
วันนี้ไปเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
บรรยากาศและการพูดคุยเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
เป็นไปอย่างเป็นกันเองและสนุกสนานสำหรับการพบกันอีกครั้ง
ระหว่างลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหลานทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
หลังเพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศ
ซึ่งจะมอบให้กับกลุ่มคนที่สร้างแรงบันดาลใจ
และเปลี่ยนโลกได้มามอบให้กับนายกรัฐมนตรี
โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณ
ที่น้องทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
ได้ไปเผยแพร่ชื่อเสียงให้กับคนไทยและประเทศไทย
พร้อมขอให้ทีมหมูป่านึกถึงทุกคน
ที่ช่วยเหลือให้ออกจากถ้ำในครั้งนั้น
อันนี้แหละเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น ฟ้าเขาลิขิตไว้แบบนี้
มีเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วช่วยเหลือพวกเราได้อะไรออกมา

นะมีก็ต้องมีละมันก็ต้องมีจะแซมใช่ไหม

แล้วนึกถึงพี่อาที่เขาช่วยชีวิตเรานะ

ทุกสิ่งที่เราจำให้มั่นจากจนถึงวันตายเลยนะ ชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่
มีชีวิตวันนี้ได้เพราะพวกเขานะ นายกรัฐมนตรียังแซวน้องๆทีมหมูป่าที่มีข่าว
สามล้านบาท แต่ไม่ใช่เรื่องจริง
สุดท้ายก่อนจากกันทีมหมูป่ายังไม่ลืมเลือนสัญญา
ลุงตู่เคยให้เอาไว้ว่า
หากแข็งแรงเมื่อไหร่จะพาไปเที่ยวหาดพัทยาของจริง
โดยน้องเติ้ลหรือเด็กชายนัทธวุฒาคำทราย
ซึ่งเป็นหน่วยกล้าตายตัวแทนของทีม
เอ่ยปากขอให้นายกรัฐมนตรีพาไปเที่ยวหน่อย
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็หันไปพยักหน้า
บอกให้ประหลัดกระทรวงมหาดไทย
จัดการพาหลานเที่ยวตามสัญญา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน